ขี่ช้างจับตั๊กแตนนะ เป็นขี่ช้างชมวิวนั่นเอง เออเออ

ไปทำกิจกรรมแบบใกล้ชิดธรรมชาติแบบนี้ได้

แต่ถ้าใครไม่สะดวกเดินทางไกลมาเที่ยวกรุงเทพมหานครก็ได้ค่ะ
เพราะว่าที่นี่ไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวที่มีสีสันแสงสีเท่านั้น
แต่ว่ายังมีที่ท่องเที่ยวที่เรียกว่ามีมุมสงบ
แล้วก็ได้ใกล้ชิดกับวิถีชีวิตชาวบ้านแบบริมคลองด้วยนะคะ
นั่นก็คือพื้นที่วิถีชีวิตที่ยังคงอนุรักษ์ความเป็นอยู่แบบริมทาง

จะเป็นอย่างไรติดตามกับคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจค่ะ
วิถีชีวิตของชุมชนคลองบางหลวงหรือแม่น้ำเจ้าพระยาสายเดิม อดีตเส้นทางคมนาคมที่สำคัญ ยังคงคู่กับความสงบและความสบาย ที่เป็นเสน่ห์ที่นักท่องเที่ยวทั้งไทยและชาวต่างชาติ ต่างมาเยือนสถานที่แห่งนี้กันอย่างไม่ขาดสายค่ะ
ที่นี่เป็นชุมชนเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ทุกอย่างทั้งบ้านเรือนและผู้คนยังเดิมๆ เพิ่มเติมคือการปรับตัวของชุมชนที่เปิดรับให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยววิถีริมน้ำค่ะ
ร้านค้าร้านขายของที่นี่มีทั้งอาหารปลา ปินโต แก้วสังกะสี
ข้าวของเครื่องใช้จากเซรามิกแก้วและสินค้าแฟชั่น
ที่ยังคงกลิ่นอายของความเป็นไทยและขายในราคาย่อมเยาว์ค่ะ
เพราะว่าที่นี่เป็นเจ้าของบ้านขายกันเองไม่ต้องบวกค่าเช่าที่
ที่

เหมาะแก่การนั่งพักชิลๆกันมากเลยล่ะค่ะ
ถ้าเรามากันเป็นครอบครัวหรือว่ากลุ่มเพื่อน
ก็สามารถนั่งเรียงหน้ากระดาน
หย่อนเท้าลงไปอย่างนี้สบายอารมณ์ค่ะ

นี่เองลุงแดงนะคะแหม

แต่ดิฉันเนี่ยนั่งแป๊บเดียวแต่ตัวดำเลยค่ะ
ลุงแดงลุงขาวเป็นคนเด่นคนดังและเป็น signature ของบ้านศิลปินค่ะ
นอกจากนักท่องเที่ยวจะได้มาโอบกอดและแชะภาพกับคุณลุงทั้งสองแล้วนะคะ
นี่ยังเป็นจุดชะลอเรือนักท่องเที่ยวที่สัญจรไปมา
เพื่อไม่ให้คลื่นน้ำกระทบกับบ้านเรือนทั้งสองฝั่งค่ะ ชั้นบนสำหรับผู้ที่ชื่นชอบงานศิลป์ด้วยตา
สามารถเดินชมภาพวาดที่เป็นเหมือนแกลเลอรี่ขนาดย่อม ส่วนชั้นล่างค่ะ
เป็นร้านกาแฟขายอาหารทำภาพพิมพ์และของที่ระลึก
ที่สามารถลงมือสร้างลวดลายได้ด้วยตัวเอง อย่างหน้ากากสีขาวอันนี้นะคะ
หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทค่ะ พร้อมกับพู่กันและชุดสี
แต่งแต้มได้ตามใจนึกเป็นผลงานศิลปะของตัวเอง
และยังเป็นโรงเรียนขนาดย่อมสำหรับผู้ที่มีใจรักในศาสตร์ของการแสดง
กลุ่มเด็กในจงกระเบนสีแดงกำลังเรียนพื้นฐานโขนกับคณะคำนาย
คณะหุ่นละครเล็กที่สืบสารอนุรักษ์และเผยแพร่วัฒนธรรมแขนงนี้ให้คงอยู่ค่ะ
เวลา สิบสี่ นาฬิกาหุ่นละครเล็กเริ่มดำเนินเรื่องราวตามท้องเรื่องรามเกียรติ์
เปิดม่านการแสดงด้วยลูกศิษย์ที่ผ่านการเรียนรู้ที่ร่วมเชิดหุ่นหนุมานพร้อมกับครูผู้สอน
นักท่องเที่ยวสนใจและให้ความชื่นชมอย่างไม่ละสายตาเลยค่ะ
พื้นที่ด้านหน้าถูกจับจองกันเต็มพื้นที่ได้รับความสนใจกันมากเลยทีเดียว
บ้านนี้พอคนรู้จักกับจากคณะหุ่นละครเล็กพอเขา
เลิกจ้างกันมาเราก็ให้เขามารวมตัวกันที่นี่หลังจากบ้านเปิดได้ปีหนึ่ง
หลังจากนั้นเนี่ยนอกจากที่เล่นเปิดโชว์ฟรีแล้วเนี่ย
เขาก็สอนเด็กชุมชนย่านนี้แถวนี้
เมื่อก่อนเขาก็มีคนมาเรียนกันเนี่ยตลอด
มันทำให้เราเห็นว่าสิ่งสำคัญที่สุด
มันไม่ได้แค่ใช้ชีวิต ให้มองเห็นไง
อย่างน้อยเขาเกิดความสัมพันธ์ให้คนมามีระเบียบกับชุมชน
สนใจเรื่องศิลปะมาสอน
เนี่ยคือสิ่งที่เราเห็นกันอยู่ครับ
แหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้เกิดจากความร่วมมือ
ในการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยและวิถีชีวิตดั้งเดิม
ท่ามกลางความเจริญของสังคม
ซึ่งเป็นจุดเชื่อมกันระหว่างชุมชนวัดและโรงเรียนค่ะ
เราก็รู้สึกดีว่าโอ้มาอยู่
แล้วบ้านคนวัดโรงเรียนมันอยู่ใกล้กันหมด
ผมว่ามันคือความสัมพันธ์ดั้งเดิมตั้งแต่ของไทย

อยู่ชิดกันจนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน

โรงเรียนวัดอยู่อาณาบริเวณเดียวกันหมด
มันทำให้พอเรามาที่นี่มันก็เกิดความสุข
ตั้งแต่เราไม่เห็นตั้งแต่แรกก่อนจะเปิดบ้านเนี่ย
เราก็รู้สึกว่าโอ้ที่นี่มันเป็นที่ที่
มันถึงเริ่มเปิดมาเป็นแบบนี้ครับ
ชุมชนคลองบางหลวงและบ้านศิลปิน
เปิดให้เราเข้าไปพักผ่อนได้ทุกวัน
เริ่มเวลา เก้าโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ

ซอยจรัญสนิทวงสามก็ได้ค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน